นี่คุณผู้ชมเอาจริงอ่านข่าวอุบัติเหตุมาก็เยอะนะ
แต่ข่าวนี้อยากให้ดูจริงอะไรมันจะแบบพอดีได้ขนาดนั้น
อันนี้เป็นประตูรั้วของการไฟฟ้าแล้วไอ้ตรงช่องระหว่างประตูรั้ว
กับกำแพงช่องแค่นั้นนะเชื่อไหมมอเตอร์ไซค์พุ่งเข้าไป
แล้วไปติดคาอยู่วันนั้นศุกร์เสาร์อาทิตย์ หยุดสงกรานต์อะเนอะ
นี่เสียชีวิตค่ะ เฮ้ยเข้าไปช่องไหน
ช่องตรงนี้เลยตรงระหว่างประตูรั้วเหล็กเนี่ยที่จะเลื่อนไป
แล้วก็เป็นกำแพงปูนเนี่ยคุณผู้ชมปกติจริงช่องมันจะเล็ก
มอเตอร์ไซค์เข้าไม่ได้แต่ช่องที่การไฟฟ้าอันนี้มันใหญ่ค่ะ
แล้วพอไปติดอยู่ตรงนั้นไม่มีใครเห็นการไฟฟ้าก็ปิดด้วยช่วงสงกราน
เมื่อวานเพิ่งได้รับแจ้งศพมีกลิ่นแล้วด้วยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยโอ้โหมีศพผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์มาเสียหลักค่ะ
ทั้งคนทั้งรถเลยอยู่ตรงซอกแบบนี้ แล้วมันเป็นลักษณะเหมือนกับแบบเวลาที่เลื่อนประตูอะ
ประตูรั้วเหล็กมันก็จะมาอยู่ตรงนี้เวลาเปิดประตูนะ
นี่คือการไฟฟ้าบางนาค่ะตรงถนนรถรางสายเก่าก่อนถึงแยกสรรพวุฒิเนี่ยนะ
กว่าเจ้าหน้าที่จะมาเจออย่างที่บอกไงหยุดสงกรานต่อเนื่องเลย
แล้วมาเจออีกทีนึงศพมีกลิ่นแล้วค่ะทีนี้สาเหตุก็เลยคิดว่า
ผู้ตายน่าจะขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็พุ่งเข้าไปติดตรงซอกแบบนี้พอดีอะ
แล้วไม่มีใครเห็นไม่มีใครช่วยได้ในช่วงสงกราน
ทีนี้ทางร่วมกับตันยูพอได้รับแจ้งก็มาช่วยนำร่างออกมานะคะ
มีร่องรอยในเฉียวชนเหล็กกั้นช่องประตูแล้วข้างในเนี่ยก็มีรอยครูดของรถมอเตอร์ไซค์
กับขอบกำแพงในซ่องเนี่ยก็เดาทรงได้แหละว่าน่าจะเข้ามาแล้วมันพอดีตรงนี้จริง
ตำรวจสนบังนาก็ไปตรวจสอบนะคะเดี๋ยวจะประสานญาติของผู้ตาย
แล้วก็มีรายงานด้วยบอกว่าที่สอนอท่าเรือเนี่ยมีคนลงบันทึกประจำวันแจ้งความคนหายเอาไว้
เดี๋ยวต้องดูว่าใช่คนเดียวกันกับผู้เสียชีวิตหรือเปล่านะคะ ครับ